ไอเดียเราไปดูเรื่องของประเพณีความเชื่อโบราณกันหน่อยนะคะ

หมอยาวค่ะหมอยาวก็คือแม่หมอที่เขานับถือผีเนี่ย

รวมตัวกันเพื่อที่จะจัดงานเลี้ยงผีหมอยาว
ขอฝนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อย
หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็น
นี่แหละค่ะบรรดาหมอยาวกว่าร้อยคนนะคะ
มาร่วมประกอบพิธีโบราณบุญเลี้ยงผีหมอ
เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน
หรือที่เรียกว่าประเพณีแซงสนาม

อย่างที่บอกไปว่าหมอยาวก็เป็นแม่หมอเนี่ยนะคะ

เป็นคนที่สามารถประกอบพิธีสื่อสารกับผีบรรพบุรุษตามความเชื่อได้
มารวมตัวกันขนาดนี้ก็ทำพิธีไหว้ครูค่ะ
ถวายเครื่องเส้นไหว้แสดงออกถึงความเคารพสัทธา
บรรพบุรุษไปจนถึงผีสางเทวดา
ผีบ้านผีเรือนที่ปกปักรักษาหมู่บ้าน

เพื่อให้ฝนนั้นตกต้องตามฤดูกาลด้วย

จากนั้นก็มีกิจกรรมรื่นเริงค่ะ
ออกมาร้องรำทำเพลงเพื่อให้ผีสางเทวดา
บรรพบุรุษมารับเครื่องไหว้บูชา

รวมทั้งทำให้มีความอุดมสมบูรณ์

ทำนาได้ผลผลิตงอกงามด้วย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะว่าจะทำให้ชีวิตความมาอยู่ดีขึ้นไม่เกิดภัยแรงนะคะ
โดยในการทำพิธีนี้มีขั้นตอนอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือการเสี่ยงทาย

ว่าแล้วนี่ไงไม่ใช่คุกกี้เสียงทาย
แต่เขาใช้การตั้งไข่และตั้งดาบ

ถ้าตั้งไข่อยู่ได้เนี่ยก็แสดงว่าสิ่งที่ขอจะประสบความสำเร็จทั้งตั้งไข่ตั้งดาบเลยนะ
ลุ้นไปนะว่าตั้งไม่ได้ตั้งได้หรือไม่ได้

แล้วดาบลายคมแหลมตั้งยังไงล่ะ
ถ้าตั้งได้นี่นะคะก็จะถือว่าสิ่งที่ขอไปประสบความสำเร็จ
หรือถ้าหากว่าคนในครอบครัวเจ็บป่วยแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็มาเสี่ยงทายแบบนี้จะรู้เลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
จริงก็ดูตามภาพถ้าไม่ได้เล่าหลายคนอาจจะงงเอ๊ะมาตั้งไข่ทำไม
หรือมาตั้งดาบทำไมแต่มันเป็นพิธีความเชื่อของเขานะครับว่าถ้าตั้งได้เนี่ยสิ่งที่ขอก็จะ
ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูได้สืบทอดกันต่อไปด้วย
เพราะไม่งั้นมันก็จะเลือนหายไปตามการเวลาไง
เอาล่ะนี่ต้องลุ้นกันนะครับว่าตั้งได้หรือตั้งไม่ได้